สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่และให้เยอะ อ่า สด อุ้ย
นะก็เขาคือเขาไม่ได้สนใจงานการก็เรื่องของเขา วันนี้พลาดจริงจริง
คุณพี่มดดำเนี่ยดูสิ คืออย่างนี้แหละคือต้องบอกคุณผู้ชม
ให้ฟังเลยนะธรรมดาแล้วเนี่ยเขาจะมาเนี่ยนะเขาไม่ได้มานั่ง
เขาไม่ได้มาก่อนสิบนาทีหรือห้านาทีนะฮะเขาจะมาก่อนสองนาที
แล้วก็จะวิ่งเข้ามา บางวันก็ประมาณแบบห้านาที
มาถึงก็แต่งเข้ามา เขาจะมีการมานั่งก่อน นี่ไง
นี่คือนิสัยมดดำ อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมวันนี้เราไม่ได้ล็อกประตูด้วยนะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อน เปิดไว้เลยเปิดไว้เลยเปิดต้อนรับไว้เลย
เดี๋ยวในระหว่างนี้พี่มดก็เราไม่ติดต่อพี่มดไปหรือเปล่า
วันนี้ทำไมเขาดูหายไป ปกติเขาถ้าไม่ทันเออดูดีนะก็หายไป
เขาจะส่งเข้ามาในกลุ่มนะคะว่ามาไม่ทันนะวันนี้หายไปเลยนะ
เขาไปไหนไม่รู้เขา ตายหรือเปล่าพูดเป็นเล่นเอ้ยจริงจริงนะ
ปกติพี่มดเขาต้องส่งเข้ามาบอกในไลน์กรุ๊ปของข่าวใส่ไข่
วันนี้เขาเงียบไปอะลองถามเขาหน่อยไหมว่าเขาโอเค
ไปไหนอะไปดูข่าวนี้ก่อนดีกว่าไม่ต้องไปสนใจเขามาก
ไปดูเรื่องโควิดกันสักนิดนึงค่ะเพราะว่าจริงต้องบอกว่า
หลายคนช่วงนี้ก็เตรียมการเรื่องของสงกรานแล้วดังนั้นเนี่ย
ก็ต้องมาดูว่าสถานการณ์ในช่วงทั้งก่อนแล้วก็หลังสงกรานที่กำลังจะถึงเนี่ยนะคะ
มีอะไรที่เราจะต้องเตรียมตัวกันบ้างซึ่งคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็มีการเปิดเผยบอกว่านายกเองเนี่ยค่ะเน้นแนวทางการควบคุมสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า
ทั้งช่วงก่อนแล้วก็หลังสงกรานที่กำลังจะถึงนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากมากแล้วก็มีการกำชับทุกฝ่าย
ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการจัดกิจกรรมเสี่ยง
แล้วก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าทุกฝ่ายเข้มแข็งในเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการเนี่ย
ก็มั่นใจว่าจะควบคุมการติดเชื้อโควิด๑๙

ให้มีตัวเลขที่แบบว่าต่ำกว่าที่กระทรวงสาธารณสุขประมาณการ
นักข่าวก็เลยไปถามคุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรี

ถามว่ามาตรการในช่วงสงกรานเนี่ยท่านทำยังไงบ้าง
ก็คือมีการเน้นย้ำมาตรการส่วนบุคคลนะคะ
โดยผู้ที่จะเดินทางในช่วงสงกราน
ให้ตัวเองห่างจากความเสี่ยง
แนะนำว่าให้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน
เดี๋ยวขอตัดภาพมาหน่อยนะฮะขอตัดภาพนิดนึงนะฮะ

ทีนะรถเมย์ขอโทษนะ ได้ได้ได้

ทีนี้เนี่ยค่ะก็คือแนะนำว่าให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ
ทีนี้ที่สำคัญคือเรื่องของวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ
หากใครที่รับเข็มสามมานานมากกว่าสามเดือน
คุณอนุทินบอกว่าให้ไปรับเข็มสี่ได้เลยนะคะ
แต่จริงก็ต้องดูไปว่าเราฉีดวัคซีนอะไรเข็ม๑เข็ม๒เข็ม๓

ถ้าเราเปิดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันมันจะมีแบบแนะนำอยู่ว่าถ้าสมมุติโอเค
เข็มหนึ่งเข็มสองเราฉีดเป็นอะไรเข็มสามเป็นอะไรเข็มสี่ควรจะเว้นเท่าไหร่นะคะ
ดังนั้นก็สามารถที่จะไปติดตามได้อย่างเช่น
ก็คือห่างไปสี่เดือนก็จะเริ่มฉีดเข็มที่สี่ได้นะคะ
ไม่ก็เสียงเข็มสามก็ไม่ปลอดภัยเห็นอย่างที่บอกอะเดี๋ยวนี้กลายเป็นโควิดภายในหนึ่งเดือนติดได้สองครั้งด้วยซ้ำไป
อย่างคุณทิมพิธาใช่ไหมทิ มพิธาทิมเองก็งงเลยนะว่าเฮ้ยเราเพิ่งติดมาทำไมมันติดอีกไม่ใช่ซากเชื้อด้วย
ค่ะเพราะว่าคุณทิมเนี่ยเขาติดเมื่อต้นเดือนหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็มีการประกาศล่าสุดอีกครั้งหนึ่งว่าเขาติดเป็นครั้งที่สอง

ถ้าเป็นในทางอังกฤษเองเนี่ยโอ้โหคนติดโควิดสองรอบนี้

ใช่มีคนติดโควิดที่แบบติดแล้วซ้ำติดแล้วซ้ำอย่างนี้
แม้กระทั่งมันจะเป็นแบบในช่วงเวลาใกล้กันอย่างนี้นั่น
เพราะว่าครั้งแรกน่าจะติดจากลูกก่อน
ครั้งแรกติดจากลูกเพราะลูกไปติดจากที่โรงเรียน

ผมสันนิษฐานว่าจากช่างภาพที่ร่วมงานครับ

บางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าฉันติดแล้วเนี่ย

สักสามเดือนไม่น่าจะติดต่อไปได้อะไรอย่างนี้

ติดในเดือนเดียวกันต้นเดือนปลายเดือนติดต่อกันเลยอย่างนี้

ก็คือห้ามเล่นในข้าวสารแต่ก็คือมีงาน
อย่างของคุณทิมเนี่ยเขาก็ลูกสาวไม่ได้ติดนะฮะ

คุณทิมก็อยู่กับลูกคือลูกเขาไปอยู่กับแม่

แล้วคาดการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อในช่วงสงกรานไหมคะ

มันจะติดเชื้อหลักแสนอย่างที่ว่ากันหรือเปล่า

ที่บอกว่าให้โควิดกลายไปเป็นโรคประจำถิ่นที่กำลังจะถึงนี้หรือเปล่า

บอกว่าการจะทำให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ย

ไม่ใช่เรื่องของการติดเชื้ออย่างเดียวนะคะ
มันต้องดูความพร้อมด้านสาธารณสุข
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตในช่วงนั้นเป็นยังไง

แล้วก็ผู้ป่วยใส่ท่อหายใจค่ะ

แต่ต้องควบคุมไม่ให้เกิดอาการหนัก

ที่มีการเสนอให้เล่นสาดน้ำ
ถนนข้าวสารเนี่ยคุณอนุทินว่ายังไงบ้างคุณอนุทินบอกว่าขอให้อดทนอีกสักปีอืมเนื่องจากว่าโควิดเนี่ยมันติดได้จากการสัมผัสดังนั้นถ้าเกิดมีการสาดน้ำ

รวมทั้งเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่โรคประจำถิ่น

แต่ต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชน
นะคะเมื่อเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
ทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้อีกเยอะ

บอกอดทนหน่อยอีกปีเดียว

อย่างที่เราพูดไปเนี่ยค่ะในหนึ่งเดือน
คุณหมอบอกว่าสามารถติดเชื้อซ้ำ
ได้ในกรณีต่างสายพันธุ์นะคะ

สมมุติคุณหายจากเดลต้าไปแล้วเนี่ย

ถ้าเกิดว่ามันเป็นสายพันธุมิครอนเหมือนกันนะคะ
คุณหมอบอกว่าเรื่องนี้มันยังเป็นเรื่องใหม่
ต้องติดตามรายละเอียดข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง

แต่ตามหลักแล้วเนี่ยนะคะก็คือมีโอกาส

เนื่องจากว่าเมื่อติดเชื้อแล้วเนี่ย

มันจะไม่ติดซ้ำในระยะเวลาสั้นนะคะ
ยกเว้นว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย

ดังนั้นคุณหมอบอกว่ามันต้องรอข้อมูลมากกว่านี้ถึงสามารถบอกได้
แล้วว่ามันจะมีอาการรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ด้วยนะคะ

ก็ว่ากันไปตอนนี้ก็มันก็แบบว่าตรง จริง อีกเรื่อง หนึ่งในแสนหนึ่งในล้านเลยนะ

ลองดูดิ จริง คล้ายๆอย่างนี้แต่ดีแล้วมาซื้อให้เขาดีแล้วเพราะว่าเขาชอบใส่อันเดิม จริงเหรอ ลาย นี้เลยเหรอ
พี่เห็นแล้วใส่อันเดิมตลอดเลยไอ้อันที่มันขาดขาดอะนะ

นี่นี่เห็นไหม คนละ

คุณหญิงหมอ อืมเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเธอค่อยเล่าคุณหญิงหมออะเนาะ โอเค
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรีปรากฏว่าเขาก็ไปดูหนุนดูนี่
เกี่ยวกับเฮ้ยจะต้องช่วยนายกเพราะนายกบอกลอตเตอรี่ต้องราคาที่แปดสิบบาท อืม
ก็เลยไปตามแบบมังกรฟ้าเอ่ยวันนี้รู้สึกจะเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์
คือสลากกองสลากพลัสนะฮะที่เกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหลาย
ปรากฏว่าเนี่ยแหละเขาบอกเนี่ยทำให้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

แพงกว่าแปดสิบบาท ไม่รู้ว่าจะหน้าแตกกลับมาหรือเปล่านะ
วันเป็นมังกรฟ้าไง วันก่อน มังกรฟ้า อาทิตย์ที่แล้วนะ
ปรากฏว่าทุกคนก็บอกเฮ้ยคิดดีนะการขายออนไลน์อะ
ไม่ใช่ทำให้สลากแพงเพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นมังกรฟ้า
หรือจะเป็นกองสลากพลัสเวลาเขาซื้อมาใบละเก้าสิบบาทแล้วนะ
มังกรฟ้าเนี่ยเขาออกตัวว่าเขาอะไม่ได้ซื้อมา แต่ว่าเขาอะเป็นเหมือนแบบ อืม
เหมือนกับ เป็นตัวกลางเป็นตัวกลางนี้เป็นตัวกลางนี้หมายถึงอะตัวกลางแต่
ตัวกลางหมายถึงว่าสมมุติรถเมย์มีสลากกินแบ่งมดดำมีใช่ป่ะ
พี่อะก็คือจะเปิดเป็นเหมือนกับโบรกเกอร์ข้างหน้าหน้าหน้างานอะ
ก็คือจะมีมีเขาเรียกอะไรมีเว็บมีเว็บไซต์
เสร็จปุ๊บเนี่ยรถเมย์กับกับมดดำอะก็เอาสลากมดมี
หมื่นฉบับมาให้พี่ พี่ก็สแกนอ่าหนูเอาไปขายให้ พี่

ในราคาคุณขายขับเท่าไหร่

กองสลากพลัสเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะฮะนำสลากมาขายต่อ
กับบริษัทเพื่อนำไปขายทางออนไลน์เนี่ยในเว็บไซต์เขาซื้อ
ตเตอรี่ใบละเก้าสิบบาทแล้วก็เอาไปขายเนี่ยนะครับ
เริ่มราคาใบละเก้าสิบห้าบาท เขาก็บอกเขาไม่ได้ซื้อแปดสิบบาทเหมือนกัน
จากการตรวจสอบเขามีนะฮะสลากอยู่ในบริษัทกว่า สี่จุดสี่ ล้าน
ฉบับสี่ล้านสี่แสนฉบับอะ ถือว่ามีความผิดการขายสลากเกิน
ราคาอยู่แล้วเพราะเขาบอกว่าประกาศให้ขายแปดสิบบาท
แล้วก็ตอนนี้แต่ไม่ยึดสลากเนื่องจากตามอำนาจแล้ว
ไม่สามารถยึดได้นะเขาก็ซื้อมาเหมือนกัน
พี่หนุ่มนึกออกป่ะ แต่เขาก็ซื้อมาในราคาเก้าสิบบาท นึกออกครับ
ครับ ดีมากคุณฉลาดนะคุณก็ไม่ควรจะ
ก็ไม่ควรทำเป็น innocent ใส่ซื่อบริสุทธิ์นะเพราะความจริงแล้วเธอไม่ใช่เป็นบริ
มันเกี่ยวอะไรกับผมนี่คุณอ่านไปต่อไปสินี่นี่ไงนี่คุณลัมโบ้ไง
เออลัมโบ้ คุณลัมโบ้ที่ไม่ใช่ซิลเวสเตอร์ นี่ เขาก็บอกตำรวจก็ต้องได้แต่วันนี้ไปจับเนี่ยไม่
อย่าใช้คำว่าจับนะเมเพราะจับเขาไม่ได้ยึดของกลางไว้เพราะเขาซื้อมาถูกต้อง
เขาก็ซื้อมาเก้าสิบบาทแต่โอเคละไปบวกใบละห้าบาท
ตำรวจจะเก็บข้อมูลไว้เพื่อดำเนินนำไปดำเนินคดีสืบหาว่าเจ้าของโคต้าเนี่ยคือใครก่อน
เขาก็ต้องไปดูก่อนเจ้าของโคต้าเนี่ยคือใครซึ่งคณะกรรมการการแก้ไขปัญหาราคาสลาก
จะเชิญเจ้าของบริษัทเนี่ยเข้าไปร่วมหาแนวทางแก้ไขในการ ราคาสลากแพงอะเนาะ
พร้อมกับเตรียมเสนอแนวทางการขายสลากทางออนไลน์อย่างถูกต้องด้วยคือวันนี้หลายๆคนก็บอกโอเคละ
โควิดมาเนี่ยมันเปลี่ยนหมดเลยไหมแม้กระทั่งการซื้อหวย การซื้อหวยยังเป็นออนไลน์แล้วเห็นไหม
แล้วในที่สุดแล้วคำว่าหวยออนไลน์มันจะต้องถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอน
เว็บไซต์ที่ดำเนินธุรกิจในลักษณะนี้นะฮะเอาจริงแล้วในประเทศไทยตอนนี้มีกว่าสิบบริษัท
มีเป็นสิบสิบบริษัทซึ่งเดี๋ยวเขาจะขอหมายค้นตรวจสอบต่อไป
และมีคำสั่งให้ยุติการจำหน่ายสลากออนไลน์ไปแล้ว
ขายกับบริษัทกว่าสี่พันลายน่ะก็ต้องรอการตรวจสอบก่อนว่าเฮ้ย
จะได้ยกเลิกจะโดนยกเลิกโคต้าหรือเปล่าหรือคุณอาจจะโดนยก
ยกเลิกโคต้าตลอดชีพหรือเปล่า คือถ้าสมมุติเราฟังเสียงสอง
มุมนะขอฟังเสียงชาวบ้านเสียงชาวบ้านด้วยนะชาวบ้านก็
บางคนอะทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเรายังเล่นไลน์เรายังเล่น
อะไร คือก็แค่เอาไปให้คนอื่นเขาขายมันผิดไหมก็ตรงนี้ก็ต้องไปดู
เหมือนกันว่าเขาจะโดนยกเลิกโคต้าหรือเปล่านะครับประธานบริษัทกอง
สลากพักบอกว่าตำรวจมีหลักฐานการซื้อขายว่าโอเคละ
เราเนี่ยขายเกินราคาที่ผ่านมาก็โดนปรับมาเรื่อยฮะ
ยืนยันว่ามีสลากจริงทุกใบแต่เราเนี่ยรับมาแพงไม่เคยได้
ตเตอรี่ราคาต่ำกว่าเก้าสิบบาทเลยที่เขาซื้อมาเนี่ยเนาะรูปแบบนี้
จะเป็นทำให้ผู้ค้าเนี่ยต้องเคารพทรงชาติอย่างคุณหนุ่ม
เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าต่อไหม เชิญครับคุณคุณก็บอกเลยดีกว่าครับ

อะกลับมาหาอ่านกันยังฮะ

เขาบอกปัญหาจริงคือการรวมชุดคุณหนุ่ม

ทำไมไปดูเกี่ยวกับการรวมชุดกันก่อนแล้วกันเมื่อก่อนรวมชุดมันง่ายมันหาง่าย
ทุกวันนี้การที่จะรวมชุดห้าใบสิบใบมันยากมากเลยนะห้าใบนี้ก็หรูแล้ว อืม
สามใบนี่ก็ถือว่าหรูแล้วนะแองจี้เนาะสามใบนี่ก็ยากแล้วอะ
เนื่องจากสลากเนี่ยเขาเขาพิมพ์เขาพิมพ์โคต้ามากขึ้นจำนวนใบเนี่ยมากขึ้น
แล้วก็อย่างที่บอกกันเจ็ดล้านคนใช่ไหมจะมีคนถูกหนึ่งคนอะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งคนถ้าจำไม่ผิดนะเจ็ดล้านหรือเปล่า
ไม่รู้ ผมไม่ เคยนับ ปกติต่อ งวดหนึ่งจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแปดสิบรางวัลไหม
ใช่มันเขาพิมพ์เหมือนแปดล้านเหรอแม่แปดล้าน แปดล้านหรือเจ็ดล้านอย่าง
สิบรางวัล ซึ่งคือเอาง่ายคือจำนวนของสลากกินแบ่งเนี่ย
มันเยอะขึ้นต้องถามคุณภาคภูมิเคยฟังคุณภาคภูมิพูดอยู่ว่า
ส่งมาบอกเออมันหนึ่งหนึ่งรางวัลที่หนึ่งหนึ่งรางวัลอะ
สิบรางวัลนี่แหละอืม ซึ่งจริงจริงเขาบอกลองดูนะ
วันนี้ประธานบริษัทกองสลากพลัสก็บอกว่า ตำรวจเนี่ย
เขารับมาแพงเหมือนกันเขาไม่เคยได้ลอตเตอรี่ถูกกว่าเก้าสิบบาทเลย
รูปแบบของเขาก็คือผู้ค้าเนี่ยมาส่งลอตเตอรี่ให้
แล้วเขาก็จะสแกนเก็บไว้ก่อนนะฮะเก็บไว้แล้วก็ไปขายกับลูกค้า
หลายฝ่ายก็บอกว่าทำให้ราคาแพงเกินความจริงหรือเปล่า
เขาเอางี้ฟังดีเนื่องจากทุกวันนี้มันมีหลายปัจจัย
ปัจจัยอย่างแรกคือการรวมชุดการรวมชุดเนี่ยหากใบเดียวเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบบาท
สองใบเนี่ยจะตกใบละเก้าสิบสองบาทนะฮะถ้าชุดสามใบเนี่ยจะตกเก้าสิบสี่บาท
ถ้าชุดห้าใบสมมุติเขารวมชุดกันห้าใบขึ้นไปเนี่ย
ใบหนึ่งจะบ้าบ่อเลยนะร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็จะต้องมีห้องรวมชุดที่ทำให้หวยแพงเพราะคนยอมจ่ายแพงฮะ
อีกเรื่องคือหวยโคต้า หวยโคต้าเนี่ยนะ
ที่ตั้งราคามือแรกเปิดมาเก้าสิบเจ็ดบาทแล้วอะนะ
พอรวมเป็นชุดปุ๊บราคาถึงจะลงโดยสาเหตุหลักหลักเนี่ย
อยู่ที่คนขายแล้วก็คนกำหนดราคาคือคนที่ ได้หวยมือแรก
คนที่เขารับหวยมือแรกจริงเนี่ยเจ็ดสิบบาท
แต่เขาบอกว่ามังกรฟ้ากับกองสลากเนี่ยต่างกันนะ เออ อืม
ต่างกันนะคือกองสลากก็เป็นชื่อเว็บไซต์นะ เออ ถูก
ต่างกันเขาบอก อ่านะฮะ มังกรฟ้าเป็นแพลตฟอร์ม
ก็รู้สึกว่าเมื่อกี้คุณพูดมีร้อยใบนะรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ไหมร้อยใบ มีร้อยใบรางวัลที่หนึ่งนี่มีร้อยใบนะฮะ
แล้วก็เห็นว่าเขาล่อซื้อไปร้อยกว่าใบแพงหมดเลย
ตอนที่ตำรวจไปซื้อไปไปนั่นกับทางพี่ลัมโบ้เนี่ย
กับทางตำรวจเนี่ยบอกเขาล่อซื้อแล้วก็ไปเจอว่าแพงจริง
เขาก็เลยเข้าไปล็อกเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะต้องไปไปไปมอบตัว
อืมก็คือมันแพงกว่าที่ราคาแพงมันแพงซื้อที่ไหนก็แพง
เพราะจริงแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยไปดูไปดูที่หวยคนที่รับคนแรกมาสิ
คนแรกเนี่ยรับที่เราคิดว่ารับเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองรับมาแค่เจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์เองนะ
แล้วก็มาให้มันเป็นแปดสิบบาทแต่กว่าจะถึงโอ้โห ไม่อยู่ที่ใครเยอะเนอ
ก็ใช่ไง คนที่ถือมือแรกอะรวย อืม จบ นี่คือสรุปเลยตอนนี้ก็คือเวลาผลิต
เลขชุดออกมาเนี่ยนะคะไม่ใช่เลขชุดค่ะเลขที่เป็นรางวัลเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยล้านใบ
นั่นไง แล้วก็จะมีคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยตกหนึ่งร้อยใบ ก็เท่ากับล้านหนึ่งหนึ่งล้าน
คือเมื่อก่อนนี้ยังเป็นแปดสิบล้านใบอยู่ตอนนี้ผลิตเป็นหนึ่งร้อยล้านใบแล้วอืม
คุณแม่เขาให้ ไม่รู้ไม่ตามให้เนี่ย เธอจะเจอแม่เขาเหรอ
ให้เบอร์แม่กับป๋องให้ป๋องโทรไปสิ โทรไปหาแม่สิ อะไรนะ
เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวเบอร์แม่ให้นะป๋องโทรไปถามแม่นะ
โทรไปถามเองเลย เออป๋องโทรไปถามแม่ป๋องโอเคไหมป๋องตอบมาหน่อยนะ
คุณแม่เคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเป็นแบบสื่อมวลชนเป็นนักข่าวนักข่าว
เวลาโทรไปคุณแม่เขาบอกเขารับสายตลอดนะพี่ป๋องเป็นสื่อมวลชนหรือเปล่า
เผื่อโทรไปสอบถามอย่างเงี้ย อืม เนี่ยแล้วก็
วันก่อนพี่ป๋องเพิ่งลงรูปลูกรู้สึกกินกินตีนไก่หรือกินอะไรสักอย่าง
เออก็เลยบอกค่อยบอกแล้วบอกว่าลูกเอ้ยดีแล้วแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยบอกเหลือกระดูกนะพ่อชอบกินกระดูก
เวลาลูกกินกินดินอะไรเสร็จก็เหลือกระดูกให้พ่อกิน

อยู่ดีฉันไม่เข้าใจใครเรียกพี่ป๋องก็โกรธนะ

ไปจะใครเรียกพี่ก็โกรธเรียกพี่ป๋องนี่นางโกรธ

เออพี่ป๋องครับ

ไม่เอาแล้วยังไงแล้วคุณไปถามถึงแม่เขาว่าเป็นอะไรคืออะไร
ก็ผมอยากรู้ ผมดูข่าวคุณอยู่
ไม่แล้วคุณเอาเบอร์แม่เขาไปเลยไหมคุณไปโทรคุยกับเขาไหมล่ะ

จะบ้าหรือไงเล่า
ผมก็ตามคุณอยู่ไง เหรอ

เดี๋ยวผมจะไปทำงานสิ

ผมอยู่ออฟฟิศผมอยู่ออฟฟิศ
ไม่แต่คุณต้องพลอยนะไอ้รายการที่คุณไปนัวผู้หญิงอะ

คุณไม่ทำแล้วนะคุณทำคุณทำงั้นไม่ได้นะ

ชอบเอาดาราผู้ชายไปทำงานไงเธอ เออ

ปิดอยู่หรือปิดไปแล้ว ปิดไปแล้วปิดไปแล้วเจ้าของที่เอาที่คืน เหรอปิด

ผมหนีไปทำฟาร์มแล้วสวนไปรับปลาวาน

ที่ว่าทำเป็นขุดเป็นรูปปลาวานใช่ไหม

อ๋อ อ่า เดี๋ยวไว้ไปเที่ยวนะ

ว่าวันหนึ่งลูกคุณจะเห็นใจลูกผม อ๋อ

เขาอยากดองนะขอดองกับลูกพี่หนุ่มนะ

ป๋องเขายังย้ำเรื่องแบบอยากจะดองกับบ้านพี่นะเนี่ยดูสิ

สมมุติโตขึ้นจะห่วงลูกสาวขนาดไหนวะ

ไปดูเรื่องราวของฝั่งของคุณหมอพรทิพย์หน่อย

ทางคุณแม่พนิดาคือคุณแม่ของคุณแตงโมเองเนี่ยได้มีการให้กับทางทนายกฤษณะ
ท่านเป็นประธานนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยที่เป็นทีมงาน
ก็คือจะมีฝั่งของคุณหญิงหมอพรทิพย์อยู่ด้วย
ซึ่งตอนนั้นคุณแม่เองเนี่ยก็ตั้งใจ
ว่าจะให้ทางคุณหญิงหมอเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปสังเกตการณ์
ตอนที่ผ่าชนสูตรศพรอบสองคุณแตงโม
ซึ่งตอนนั้นทางฝั่งของกระทรวงยุติธรรมเอง
ได้มีการตั้งให้ทางนิติวิทยาศาสตร์ได้มีการเป็นคนผ่า
สุดท้ายแล้วปรากฏว่าล่าสุด
ก็จะไปยื่นหนังสือนะฮะให้กับทางท่านประธานสมชายแสวงการ

ขอถอนเรื่องคดีแตงโมจากทางกรมท.

หยุดแทรกแซงเรื่องการทำงานของตำรวจนะครับ เนี่ยนะฮะ อืม

เองท่านก็เปิดเผยบอกว่าได้ทราบข่าวมาแล้วนะครับ
ยังไม่ได้คุยกับคุณแม่เลย ไม่รู้ว่าแม่เนี่ยไปฟังใครมา

สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายต่อแตงโมเลย

คุณหญิงบอกว่าคุณหญิงไม่เคยก้าวไก่อะไรเลย

จะทำให้คดีแบบอย่างตรงตรงมา

คือจะไม่ปล่อยให้ทนายเป็นคนรับฟังเพียงคนเดียว
ญาติหรือผู้เสียหายเนี่ยต้องอยู่ด้วยเสมอ
คือถ้าจะมายื่นนะขอให้แม่มาด้วย นะครับ
แต่ประเด็นที่มันพีคกว่านั้นคือคุณหญิงหมอพรทิพย์
ท่านก็ได้มีการกล่าวเลยบอกว่า

คือไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมายื่นเรื่อง
ขอหรือไม่ขอหรือมาเพิกถอน
ต่อให้เพิกถอนมันก็เป็นสิทธิ์เป็นในอำนาจของเขา
ที่เขาสามารถที่จะเข้าไปดูแลเรื่องราวของการทำงานของตำรวจได้
อ่าอันนี้คุณหญิงหมอเขาก็บอกมาแบบนี้นะฮะ
ก็ต้องไปดูนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องจะไปจบอยู่ตรงไหน

ได้มีการเชิญคณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงคณะแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการชนสูตรการเสียชีวิตของคุณแตงโม

เนื่องจากมีประชาชนเนี่ยได้ยื่นเรื่องต่อทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
เบื้องต้นนะฮะมีมตินะครับรับเป็นคดีพิเศษ
แล้วก็ประสงค์นะให้นำกระบวนการสืบสวนและสอบสวนตามพระราชบัญญัติ
การสอบสวนคดีพิเศษพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยมาใช้นะครับ
โดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาแล้วเห็นว่า
แม้เรื่องนี้ตัวผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยจะไม่ได้มาขอร้องเองหรือไม่ได้มาร้องเองนะครับ
แต่เนื่องจากเป็นเรื่องที่สาธารณชนเองมีการวิภาควิจารณ์อย่างกว้างขวาง
ประกอบกับเป็นความผิดอาญาเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิต
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่มีรัฐเนี่ย ซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยอาจจะต้องมีความทำความจริงให้ปรากฏ
จึงรับเรื่องดังกล่าวเอาไว้นะฮะเพื่อทำการสืบสวนแสวงหาข้อเท็จจริง
แต่จริงจริงอะ คือคือ เท่าเท่าเท่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย
เพียงแต่ว่าเขาต้องตั้งเลขตั้งเลขสืบสวนนึกออกไหมฮะ
ว่าคดีนี้ จะเข้าหลักเกณฑ์ของการเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า

ว่าต้องมีการสืบสวนอะไรยังไงก็คือสืบสวนเอาไว้
จนกว่าคณะกรรมการจะมีการสรุปข้อเท็จจริงมาก่อนว่า
จะรับเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า
มันจะมีหลักเกณฑ์ของเขาสี่ห้าข้อที่ต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษนะต้องบอกก่อนนะ

เพราะฉะนั้นการสื่อสารมันต้องชัดเจนนะเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบ
งงกันไปงงกันมานี่ห้าเงื่อนไขนะ
ต้องรวบรวมหลักฐานจำนวนมากสองเป็นที่สนใจของสังคม
กระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง
เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลและเจ้าหน้าที่รัฐ
หมายว่าต้องต้องห้าข้อใช่ไหม อืมใช่แต่แต่ทีเนี้ย อ่าน่าน่าน่า หนึ่งในห้าใช่ไหม
จะอย่างนั้นแต่ทีนี้ต้องมีการเข้าเข้าสู่กรรมการของเขาก่อน

เออว่าไม่ใช่ว่าจะทำหรือเปล่าว่าจะรับหรือไม่รับ อ่า ว่าจะรับหรือไม่รับ อืม

คือลงเลขเอาไว้ตั้งเลขเอาไว้ฮะ อืมคือต้องเข้าเกณฑ์ก่อน
ต้องเข้าเกณฑ์ก่อนคือตอนนี้ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ
เพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวมันจะฟังเป็นทับซ้อนกันนะ

รับเรื่องแต่ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ
ต้องมีการ มีการเข้าสู่คณะกรรมการในการพิจารณาว่าเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่า
แรกแม่บอกอยากให้คุณหญิงหมอพรทิพย์มาถูกต้องป่ะ
เขาก็มาปรากฏว่าวันนี้คุณหญิงหมอยังไม่เคยเจอแม่เลย
แล้วก็มาว่าคุณแม่ด้วยว่า
อะไรเยอะแยะไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ไม่ถือสาอยู่แล้ว
คุณแม่ไปฟังคนอื่นมาคุณแม่ไม่ได้ใช้ความคิดเห็นของตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่สนใจหรอก แต่ที่สำคัญคือ
ท่านประธานกรรมาธิการวันนี้เนี่ยก็ได้สรุปให้เราเห็นแล้วว่า
บทสรุปมีแล้วนะคะแล้วท่านจะเข้าที่ประชุมวันจันทร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะมีเรื่องใดคุยกับคุณแม่อีกแล้ว
คิดว่าไม่ได้มีอะไรจะต้องคุยนะ ใช่ไหมคะมันก็จบไปแล้วอะ
เรื่องตรวจตรวจน้องก็จบไปแล้ว อืมไม่นะเรื่องสัตวรรษเต้สัตวรรษก็
เคลียร์กันเอาเองคุณแม่ไม่เกี่ยว
คุณแม่ไม่รู้จักแต๊ะมาก่อน คือในวันที่มีการผ่าชนสูตรรอบที่สองเนี่ย
อืมนะฮะคุณเต๊ะสัตวรรษเนี่ยได้เข้าไปอยู่นะฮะ
ในการสังเกตการณ์ในวันนั้นด้วย นะฮะที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
นะครับซึ่งการเข้าไปตรวจเข้าไปสังเกตการณ์เนี่ยนะฮะ
คือต้องได้รับมอบหมาย ถึงได้มีการเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ย อืม
คุณเต๊ะนะฮะมีพยานยืนยันว่าทางของทางทนายเนี่ย
ได้มีการให้คุณแม่เนี่ยเซ็นและให้เต๊ะเนี่ยเข้าไป อืม อืม
ถึงได้เข้าไปนะฮะอันนี้อันดับแรกอันดับที่สอง
ถ้าเกิดจะลองฟังกันดีเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้
คุณแม่เองเนี่ยได้มีการสัมภาษณ์ในหลายๆรายการ
ในโทรศัพท์บอกว่าคุณแม่อยากให้คุณหมอพรทิพย์เนี่ย
เข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาเข้ามาดูเข้ามาสังเกตการณ์
ตอนแรกไปถึงขั้นที่ผ่าด้วยอยากให้คุณหมอคนที่เป็นคนผ่าแล้ว
ต้องมาผ่าแต่เข้าไปสังเกตการณ์ให้ได้ อ่า
ได้มีการพูดคุยกับอาจารย์ธงชัย นะฮะอาจารย์ธงชัยที่เอ่อ
ทำพิธีไว้อะไรที่โบสถ์ให้คุณตังโมเนี่ย
ที่คริสตจักรกรุงเทพเนี่ยแหละ ถ้าเอ่ยเอ่ยเอ่ยเอ่ยสถานที่ผิดขออภัยนะฮะ
เออท่านท่านเองก็มีคนประสานให้ เออก็คือมีการพูดคุยกันมาโดยตลอด
แต่พอวันนี้จะขอให้ท่านหมอหญิงหมอพรทิพย์หยุดเพราะไปแทรกแซงเนี่ย
โอ้โหมันก็ดูเป็นคำพูดที่ ซึ่งเอาจริงคุณหญิงหมอไปที่เขาไม่ได้เป็นคนมาขอทำเองด้วยซ้ำไป
ไปขอให้เขามานะคืออันนี้เราต้องพูดกันแบบภาษาตรงตรงคือ
ไปขอให้เขามาแล้วอยู่ดีอ้าวไม่ใช่อยู่ดีอุ้ยขอทำเองอะอืม
อยู่ดีไปขอให้เขามานะอย่างเต้สัตวรรษก็ไปขอให้เขามาถูกต้องไหม
เป็นตัวแทนญาติใช่ไหมฮะที่ตอนนั้นถามว่าเต้สัตวรรษไม่ได้เขาบอก
เป็นตัวแทนของญาติทางฝั่งพ่อหรือเปล่า ใช่ตอนนั้นที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ
คือไปขอให้เขามานะไม่ได้เขาแบบเขาเสนอตัวมาเองนะ
ก็เหมือนอย่างที่บอกนะเรามีแบบ ข้อมูลใหม่ๆทุกวัน มีข่าวแบบกลับไปกลับมาทุกวันจริงๆอะ
มันยาก มันยากมันยากเพราะว่าคือเรื่องเนี้ยตราบใดที่ยังไม่ได้มีการสรุปข้อเท็จจริงออกมาเนี่ย อันดับหนึ่งอยู่เลย
อย่างที่ผมเคยบอกไปจำได้ไหมที่พี่เคยพูดในรายการประจำพี่บอกว่าอีกยาวอะ
เออก็คือตอนนี้ความชัดเจนมันยัง อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ อืม คือคือในวันนี้ถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุมันก็เป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำ
แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นอุบัติเหตุอยู่นั่นแหละ ยังไม่มี ฆาตกรรม ใช่ก็ยังอุบัติเหตุ
เนี่ย คือหลายฝ่ายก็ยัง เชื่ออย่างนั้น
แต่ตอนนี้ก็คือหลักที่กำลังเกิดขึ้นในเมื่อวานกับวันนี้หลักเลยเนี่ยก็คือมีเนี่ยสองสามประเด็นเนี้ย
คือหนึ่งนะก็คือเรื่องของทางทนายเดชากับทางแม่เนี่ยจะไปยื่นนะครับ
ถอดถอน เรื่องของที่มีการไปยื่นออกมาที่กมธ.นะแล้วก็อีก
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ดี เอส ไอ นะครับที่ได้มีการรับเรื่องนี้
เอาไว้นะฮะแล้วก็ตั้งเรื่องนะครับแต่ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษนะ
แต่รับเรื่องเอาไว้เพื่อสืบสวนเขาเรียกว่าตั้งตั้งเลขสืบสวน
อืมนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสสเต้ ที่ได้ไปเจอกับทาง อืม
นิดแล้วอ่าซึ่งก็เจอกันครั้งที่แล้วที่ศาล ขอโทษเขา
ตำรวจสสเต้ก็บอกว่าตอนนั้นมันแบบชุนละมุนอ่าแล้วก็ไปพูดใน
รายการของทางคุณป่อเปี๊ยะอ่าก็ได้ไปขอโทษไปแล้วนะฮะ
แต่ยังไม่ได้เจอกันตอนนั้นแล้วก็ล่าสุดวันนี้ก็มีการนัดกันที่
สพนนทบุรีนะฮะก็มีการไปพูดคุยอดูภาพ น้ำเอ้ยมาน้ำ
เราผมมีกระเช้ามาให้พี่ด้วย เล็กๆน้อยๆเออ ปวดแต่บอก ทีนี้มีอะไรก็ ขวาขวาขวาหน่อย กล้องกลางไหมครับ ครับ ก้มหน่อยครับ ครับผม ขอบคุณ ครับ ได้ค่ะพี่นิกค่ะ
โอเค สิ่งที่ผมพูดไป
แล้วก็เกิดผลกระทบกับพี่นิด มาก
พอสมควรเนี่ย ผมก็ต้องขออภัย

ต้องเสียหาย แล้วผมในฐา

นะฮะ ซึ่ง ในเมื่อเราผิดเราก็ต้องยอม

พี่นิด ขออีกทีครับขอไม่ออกเลยครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง ไม่ออกเบี่ยงออกกันครับพี่ พี่เต้พี่เต้ใหม่พี่เต้ ก็ห้า

มาภาษณ์ไปก็ได้ครับ ณตอนนี้ยังจะ

มาช่วยผมครับ ผู้ใหญ่นี่คือคุณศิระหรือว่าใคร ใช่

ของพี่นิดกับคุณศิระผม

แค่นั้น อยากยืนยันอีกทีไหมคะว่าเชื่อแล้วว่าในคลิปเป็นแค่ขอนไม้อะค่ะ ผมผม

แสบหน้านะอีดอก ก็พูดสิพูดสิ

สิดูสิเนี่ยนะทางฝั่งของของของ

ว่าเอ่อก็กล่าวขอโทษต่อหน้าเพราะเคยขอ

ไม่ใช่คนตรงนั้นน่ะก็คือเป็นขอนไม้
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่สเต้ก็ยอมรับว่าโอเคมันคือขอนไม้

เกาะอยู่ เขาก็ยังมั่นใจ

เป็นหมากในการที่แบบว่านำนำนำ

บ้านอะแกก็มองแบบนั้นซึ่ง

วันหนึ่งเนี่ยแก ไม่มีงานเพราะติด

แกก็แบบมีลูกอีกสามคนมีเมีย

แบบเลี้ยงอะหาหาเงินอะ

ว่าเหมือนแบบคนก็จะมอง

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อทางฝั่งของลูกก็ไม่

ว่าคนแบบไปด่าพ่ออะไรอย่างเงี้ยด่าแบบ

ไหวอะไรอย่างเงี้ย โอเคไป

เดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมา
ทีน เอ เอช เอ ผิวแลดูกระ
สวัสดีครับคุณผู้ชม

ราช ฉันจะต้องอ่านก่อน

ปีของเขา เคยไปสกลนคร งั้นเล่าพญานาคก่อน
ไหมเคยเคยไปพระธาตุเชิงชุมไหม

เคยไปเหรอ เคยไปมากับใคร เคยไปตอนนั้นผม

อืมมีรูปไหมคะ

ตอนนั้นผมไปถ่าย
ไปผมไปเรื่องของลุงพล อ๋อ อ๋อเออใช่
เออแล้วผมก็ไป

ไม่ได้ ก็ฉันยังไม่เคยไปอันนั้นคืออันนั้น

ด้วย ตอนนั้นไปสกลด้วย แต่ผมจำ

หวัดสกลนครเนี่ยอย่างต่อเนื่อง คือภายใน

ฐานของหลวงพ่อพระองค์
แสนนะฮะพระพุทธรูปปาง

แสนอันงดงามเลยล่ะรวมไปถึงอีกหนึ่ง

ศักดิ์สิทธิ์ภูน้ำลอด ฮะ เหรอ

เป็นบ่อน้ำลึกเนี่ยห้าเมตร นะคุณ ภายนอกเนี่ยถูกล้อม โอ้

แผ่ออกเป็นห้าเสียนเนี่ยเห็นไหม นี่ ก็อยู่บน
บ่อน้ำนี้เลยตามตำนานเขาบอก

คราชเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ปก

บาทนะฮะของพระพุทธเจ้า
ซึ่งสถิตณวัดพระธาตุเชิงชุม
แห่งนี้จึงเกิดรูปปั้นพญา
นาคที่จมอยู่ใต้หนองหาน

สวัสดีครับคุณผู้ชม
สมัยโบราณเนี่ยบ่อน้ำเนี่ยก็จะ

เนี่ย ถัดไปอีก สองสาม วันก็สามารถมา

กันมาเลยนะก็เลยได้ชื่อ
ว่าสะพังทองเพราะเชื่อว่าเป็นสายน้ำ
แห่งเนี้ยเชื่อมโยงกันนะฮะจึง
เป็นที่มาของชื่อภูนา
รอด อ๋อ อ๋อว่ายังไง

รอดเออเขาเขารอดมาจาก
ไหน อ๋อภูไหน ก็รับมาจากภู ภูน้ำ
รอด กลับมายืนที่เดิม

เวียนนำเครื่องสการะบูชามา

ลาบ จนกระทั่งเนี่ย ยังไง

แล้ว โอ้โหเป็นไงล่ะ สิบสองล้าน

มานี่รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน

สลากหรือเปล่า เขาคงซื้อหน้า
ที่เนี่ย ซื้อจากที่วัดเลย เออนั่นไงเห็นไหม
วรรณนคราช

โดยรอบคนเขา

สององค์ ได้อีกผู้เชี่ยว

ไงนอกเหนือจากเรื่องเทาอึกกอกดาวดำ

ดำดำดำด้วย

วลีหกแปดแปดหก

วันลงไอจีกูเห็นเรื่องไงลงดู
ดวงเช็คดวงหลายอาทิตย์แล้ว

ก็ต้องเช็คว่าเขาจะต้องเจอ
คนอย่างเธอหรือเปล่าดูดวงดูโอ้ยจน
ตอนนี้นะแบบก็ต้องดูอะนะ

บอกให้ เวลาคุณไปคุย

ใครนะหมอคนนั้นน่ะดังอืมแต่

ตัวเองไงรู้เรื่องคนอื่นที่เป๋งเลย
สารแน อีบ้า อะเตือนภัยได้แล้วเธอ

ข่าวรายงานนะครับก็บอกว่าเพจ
สายไหม้ตลอด สายสายไหมต้องรอด
สายไหมนี่นะ แล้วหนูตกใจ
โอ้โห ไฟช็อตหรืออะไรอะ มาหอมแก้มเด็กดูไหม เฮ้ย เฮ้ย
ปิดประตู เฮ้ย

ก็รีบวิ่งออกมานะฮะออกมาไล่
นี่นี่นี่ โอ้โห เนี่ยต้องดูบุตร อืม

นะฮะเนี่ยออกมาไล่กันแบบนี้
นี่นะฮะคือนี่เป็นภาพจากกล้องวงจร

สักบ่ายโมงห้าสิบนะฮะเป็นภาพหน้า

สักสามสี่ขวบออกมาเดินเล่นอยู่
ที่ในรั้วบ้านนะฮะจากนั้นมีชายคนหนึ่งนะครับเดินผ่านไปเห็นเด็ก
แล้วก็วางถุงลงแล้วก็เข้ามาหาเด็กหญิงพยายามที่จะเข้าไปหอมแก้มเด็กนะฮะ
เนี่ยครับ พยายามไปหอมไปไปไปไปไปล่วงละเมิดอะเนี่ยนะฮะ
ที่แม่ของเด็กนะครับแล้วคนในบ้านจะวิ่งออกมาช่วย
แล้วก็ไล่ชายคนดังกล่าวออกไป ภายหลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
โดยบางส่วนก็มีการตำหนิผู้ปกครองนะครับที่เปิดประตูรั้วบ้านเอาไว้
ทั้งที่มีเด็กเล็กเนี่ยเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับ
ขณะที่บางส่วนก็แนะนำให้คุณแม่เด็กเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีซะ
เพราะหากปล่อยเอาไว้นะฮะอาจจะเป็นอันตรายได้นะ

โอ้โห นี่บุกเข้ามาในบ้านนี่คือแบบ ใช่
แล้วตอนแรกอะภาพตอนแรกเด็กเหมือนจะรู้นะว่า

ผมขออภัยเมื่อกี้ผมตาตาผมไม่ดี
สายไหม้ตลอด

คือพี่ใช้ตาใช้เสียงทั้งวันไง

ผมก็เพจอะไรว่าสายไหม้ตลอด
ทั้งที่ก็รู้จักเจ้าของเพจเขานะ

โอเคพักสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ อยู่ดีไปเดิน เคที่ดอกัน
ไปดูกรณีของวิวสมิทนะฮะ
ก็คือผมเชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นข่าวนี้แล้ว
วิลสมิทนี่ก็เป็นพระเอกชื่อดัง
เล่นหนังมาหลายเรื่องมากนะครับ

นะของทางฝั่งของวิวสมิธเข้าปรากฏวิลสมิธเองเนี่ย
พอเห็นว่าเหมือนไปบูลลี่แฟนเขาอะ ภรรยาเขาก็ทนไม่ไหวนะฮะ
เขาก็เดินขึ้นไปบนเวทีเลยนะครับเนี่ยฮะเดินไปแบบนี้เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
แล้วตบแบบนี้ฮะ Wow. แล้วก็เดินลงมา
ก็เป็นประเด็นเลยนะฮะแล้วก็วิลสมิธเนี่ยติดเทรนด์อันดับหนึ่งบนโลกทวิตเตอร์ทันทีนะครับ ประเด็นระดับโลก
หลายคนก็ มีทั้งพูดในมุมที่ว่าสมควรแล้วที่คริสล็อกจะต้องโดนแบบนี้
เพราะไปบูลลี่ภรรยาเขาบางคนก็จะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง
บางคนบอกไม่เห็นด้วยความรุนแรงนะแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เข้าใจวิวสมิธที่ต้องทำ
เนี่ยนะครับ โอเค ครับ อะ เดี๋ยวกลับมา
ไปเถอะพรุ่งนี้เจอกัน คุณอุ๋ยนะคุณอุ๋ย
คุณอุ๋ยเขารออยู่นะไทยรัฐนิวโชว์นะ เขาบอกเขาอยากจะอ่าน ใช่ค่ะ
เขามาส่งให้ นางก็ฉลาดนะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา